คดีนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล่าสุดเพิ่งจับคนร้ายได้นะคะ
คือเมื่อสิบสามพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ
มีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในคลองชลประธานในอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เป็นผู้หญิงผมสีทองเหลือผมอยู่นิดหน่อย
แล้วก็สภาพศพคือเหมือนถูกยิงเจาะกระโหลกก็นำศพไปชนะสูตรนะคะ
ผู้หญิงที่เสียชีวิตชื่อว่านางสาวเพ็ญนภาเป็นชาวจังหวัดศรีสเกต
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไล่ดูประวัติดูข้อมูลสืบหาพยานหลักฐาน
นำมาซึ่งการออกหมายจับคนร้ายจ่าสิบเอกกิติศักดิ์
แล้วก็ล่าสุดจับได้แล้วนะคะเพิ่งจับได้
แต่เบื้องต้นจ่าสิบเอกกิติศักดิ์คนนี้ ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
บอกแค่ว่ายอมรับรู้จักกับผู้ตายจริง
สนิทในเชิงชู้สาวกับผู้ตายจริงแต่ไม่ได้ก่อเหตุนี้
เมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะ ที่สพโพทองจังหวัดอ่างทอง
พลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
ได้ประชุมติดตามความคืบหน้าคดีที่พบศพนางสาวเพ็ญนภาบุญหนัก
อายุสามสิบสามปีถูกทิ้งอยู่ในคลองชลประธาน
เมื่อ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็ทางศาลทหารมณฑลฐานบกที่สิบสาม
ก็ได้ร่วมกันในการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับนะคะ
ผู้ต้องหาก็คือจ่าสิบเอกกิติศักดิ์เครือทอง
อายุสี่สิบห้าปีสังกัดกรมแผนที่ทหาร
พอจับได้เนี่ยเขาปฏิเสธนะคะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยยอมรับแค่ว่ารู้จักจริง
สนิทเชิงชู้สาวกับผู้ตายจริงแต่ไม่เกี่ยวข้องกับการตายค่ะ

สั้นแบบนี้นะคะย้อนกลับไปสิบสามพฤศจิกายนปีสองพันห้า
นายประดิษฐ์ผลดีขับรถแบ็คโฮของชลประธาน
ขับรถแบ็คโฮลขุดลอกวัชพืชในคลองชลประธานค่ะ
ในพื้นที่หมู่สองตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ก็เปิดทางน้ำอะนะคะแล้วเขาก็สังเกตเห็นว่า
มีอะไรลอยอยู่ตอนแรกคิดว่าเป็นถุงขยะ
พอตักขึ้นมาโอ้โห เห็นว่าเป็นศพของผู้หญิงค่ะ
ใส่เสื้อยืดแขนยาวกางเกงวอร์มขายาว
แล้วก็ที่ศีรษะมีผมอยู่นิดหน่อยแต่เป็นผมสีทองนะคะ
แล้วก็พบว่ามีร่องรอยถูกกระสุนปืนยิงเจาะกระโหลกศีรษะ
คือจากด้านซ้ายทะลุไปด้านขวาเลยค่ะ
คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วันแล้วนะคะตอนในวันที่พบศพ
ก็ไล่มาเรื่อยกะว่าเพราะเดี๋ยวถึงเวลาถึงมันตันเลยนะ ไงผมก็ต้องเอาขึ้นอยู่ดี พอดีตรงนี้ตันไม่มีช่องไฟแล้ว ก็เริ่มสางผักขึ้นขึ้นข้างเพราะผักแน่นมากพอสางผักไปโผล่ทั้งตัวอ่าวมันหุ่นหรือมันอะไรวะ ก็เลยชาวบ้านมันหลอกเก็บผักเก็บเก็บปลาเก็บอะไรไปช่วยกันดูมันคนหมู่สอง ตำบล บางระกำหมู่สองบางระกำ มันอะไรอยู่เนี่ย
คือณวันนั้นนะคะสภาพศพที่พบเน่าเปื่อยขึ้นอืด
จนจำสภาพแทบไม่ได้นะคะก็ต้องส่งไปชนะสูตร
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อตรวจหาอัตลักษณ์บุคคล
ใช้เวลาอยู่เกือบปีนะคะ อืม จนรู้ว่าผู้เสียชีวิต
คือนางสาวเพ็ญนภาเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ตำรวจก็หาข้อมูลหาพยานหลักฐานนี่ค่ะ
นี่คือผู้เสียชีวิตครับจนรู้ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
คือจ่าสิบเอกกิติศักดิ์ ออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มตัวในที่สุด
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปฝักขังที่เรือนจำมณฑนฐานบกที่สิบสาม
จังหวัดลบบุรีก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปนะคะ ครับ